คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายดี
คือมันเป็นประเด็นเรื่องของสิบห้ามกราคมนี้เนี่ย
จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำคือมีการพิจารณาถูกไหมคะ
คือถ้าพิจารณาแล้วปรับขึ้นเนี่ยแรงงานดีใจ

แต่ประเด็นก็คือว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนี้เนี่ย
เอ๊ะจะดีใจที่จะได้เงินเดือนขึ้นหรือจะต้องเสียใจที่จะตกงาน
คืออันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนกังวลอยู่นะคะ
บอกเลยนะคะว่าถ้ารัฐบาลพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกสิบห้าบาทเนี่ย
จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจเขาอย่างมาก
บริษัทเขาอาจจะต้องเลิกจ้างพนักงานที่ปัจจุบันมีอยู่แค่ สามสิบสาม คน
โดยเฉพาะกลุ่มจ้างรายวัน สิบสอง คนเนี่ยโดนก่อนแน่นอน
และบริษัทจะพิจารณาตัดสินใจนำเครื่องจักรมาใช้ในกระบวนการผลิตแทน
เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายในส่วนแรงงานระยะยาวด้วย
เพราะมีสัดส่วนต้นทุนกว่าร้อยละยี่สิบค่ะ
จากนี้ยังได้รับผลกระทบจากต้นทุนวัตถุดิบอยู่แล้วด้วย
ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ก็เพิ่มขึ้น
ตัวเขาเองเขาบอกเลยว่าเขาไม่เห็นด้วยนะที่ภาครัฐจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนสินค้าตลอดสายการผลิตเลย
ด้านนายเจนำชัยสิริประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะคะว่าสำหรับการปรับขึ้นค่าแรงในครั้งนี้เนี่ย
โดยเฉพาะธุรกิจที่ใช้แรงงานมากกว่าเครื่องจักร
อย่างธุรกิจสิ่งทอธุรกิจก่อสร้าง
เพราะว่าจะทำให้ต้นทุนการผลิตมันเพิ่มขึ้นค่ะ
ต่างจากธุรกิจขนาดใหญ่ที่จะไม่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะธุรกิจที่ใช้เครื่องจักรแล้วก็หุ่นยนต์ในการผลิต
รวมถึงธุรกิจที่ใช้แรงงานฝีมือแรงงานมีฝีมือ
ซึ่งได้รับค่าจ้างในอัตราที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว
ประธานสภาอุตสาหกรรมก็แนะนำนะคะว่า
ให้ธุรกิจและโรงงานต่างหันมาปรับตัว
ด้วยการใช้เทคโนโลยีและระบบไอทีในการผลิต
เพื่อจะลดจำนวนแรงงานแล้วก็ลดรายจ่ายในการผลิตค่ะ
ด้านประหลัดกระทรวงแรงงานนายจรินจักรภาส

อัตราค่าแรงขั้นต่ำในการประชุมคณะกรรมการ
พิจารณาค่าจ้างสามฝ่ายหรือว่าไตรภาคีชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ภายในวันที่ สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่สิบห้าบาทนะคะ
อาจจะปรับขึ้นมากกว่า สิบห้า บาทด้วยซ้ำ
เพราะว่าไม่ได้มีการปรับค่าแรงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยก็มีรายงานออกมาประท้วงกันอยู่เป็นระยะนะ
ในเรื่องของการขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้าย
เพราะว่าถ้าปรับขึ้นมากกว่า สิบห้า บาทจริงแน่ล่ะ

แบบนี้คนว่างงานจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
คนได้ขึ้นและยังคงมีงานทำอยู่เราดีใจด้วย
แต่ไม่รู้ผู้ประกอบการนั้นจะแบกรับได้หรือเปล่า
อาจจะมีการไหลไปจ้างแรงงานต่างด้าวเพิ่มมากขึ้น
หรือว่าออกไปตั้งฐานที่ประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นไปได้นะฮะ